เป็นพระเอกนักบูจริงสำหรับคุณอ๊อฟชนะพล
บอกเลยนะว่าเล่นบูเรื่องไหนมันทุกเรื่อง
แฟนได้รับกระแสตอบรับดีมากเลย

อาการบาดเจ็บก็ต้องเกิดขึ้นนะคะ
ล่าสุดนี่เลยที่ขาขวาค่ะเท้าบวมจนต้องพักถึงสองวันเลยนะ
แต่ว่ามีอาการเจ็บมากก็เลยต้องฉีดยาให้หาย

ทางช่องก็น่ารักนะทำประกันพิเศษให้เลย
นะคะส่วนปีใหม่ค่ะคุณออฟค่ะก็มีแพลนไปเที่ยวที่ไหนนะ
ขยับมาฟังจากปากหนุ่มยอดนักบู๊คนนี้กันค่ะ
โชคดีที่จริงเรามีประกันอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็มีทางช่องเจ็ดเขาแบบมีประกันให้ด้วยอะไรอย่างนี้
เพราะว่าเขาค่อนข้างจะเซฟนักแสดงในเรื่องสุข
ภาพว่านักแสดงหลายคนเนี่ยคือบางท่านก็เจอละครที่ค่อนข้างยาก
อุบัติเหตุเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ใช่ไหมฮะ
ฝ่าเท้า ผมไปถ่ายเรื่องอินซีแดงมาก่อนบู๊มาก่อนเรื่องหนึ่ง
แล้วก็ใช้วันต้องมาบูภัยพิฆาต มันต้องกระโดดมันต้องอะไรเยอะนะ
มันก็มีอาการเจ็บมาตั้งแต่วันแรกที่บู้แล้ว
แล้วมาบู้อีกเรื่องหนึ่งก็ทำให้มันบวมกล้ามเนื้ออักเสบรุนแรง